สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ สวัสดีค่ะคุณหนุ่ม
ไม่เจอกันหลายวัน ครับใช่ครับ วันนี้ผมปวดหัวหน่อยนะข้างนี้แป๊บ
แป๊บตลอดเลย อุ้ยยังสิ มันเหมือนกับเป็นเส้นประสาทอักเสบอะ จวนแล้วล่ะ
จริงป่ะเนี่ย หนักไปมั้ย ใช่ไหม จริง จริงๆพี่ เนี่ยแป๊บขึ้นมาเงี้ยแป๊บ พักผ่อนน้อยเหรอ เหมือนขยิบตาเหมือน
แล้วก็ให้กินวิตามินวิตามินรวมอะไรอย่างนี้
ให้มันคลาย ถ้าเป็นมดดำก็บอกว่าเธอเป็นโรคประสาท
เดี๋ยวมันอาจจะพูดอย่างนี้ หรือเครียดหรือเปล่าครับ
แปดกับหนึ่งหนึ่งหรือเปล่า ออกมาได้ยังไงนะ
กับแปดแปดนี่แบบสุดยอดมากเลยเนอะ

ไม่แต่แปลกเขาอั้นเนี่ย ไม่เอาสิ
ลอตเตอรี่ไม่อั้นแต่มันหมดไปจากแผงคุณคะ
ฮะไม่เขาหมายความว่า แหมคุณแม่

คือคนลอตเตอรี่เนี่ยเขาจะขายเขาจะอั้นเก็บเอาไว้
เก็บไว้เอง เอาไว้ขึ้นราคา โอ้ยปลาไหล จำ

ลืมเลยเจอหน้าพี่สองคนผมจะให้พี่ดูรูป
หน้ากลมไหม หน้ามันนกหงหยกอะ เห็นไหมผมเมื่อไหร่อะพี่

นี่ก็น่ารักเนี่ยดูดิน่ารัก

วันไง อันนั้นฉันถ่ายแบบด้วยนะ

ไม่หรอกมีคนส่งมาให้ตลอดเลย

ไปเรื่องแรกวันนี้นะครับก็เตือนภัยกัน
มีชายลึกลับเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์นะฮะไล่แทงคนไปทั่วเลยนะครับ

โลกโซเชียลแล้วก็เพจต่างทั้งขอนแก่นนะฮะ
โพสต์เตือนภัยนะครับบอกว่าแจ้งข่าวด่วนค่ะ
เหตุเกิดประมาณสิบโมงหน้าปั๊มแก๊ส

เขาบอกชายเมายาใส่แว่นดำเสื้อกางเกงขาสั้น
ขับรถเฟสสีฟ้าเก่า

เอามีดปลายแหลมออกมาแทงหนูกับแฟน
ดูสิ เออขับตามมาแทงด้วยนะ เออ
เนี่ยดูดิฮะ เนี่ยดูมาแล้วมาแล้ว น่ากลัว แล้วก็
มาแล้ว ชนแล้วก็แทงทั้งกำลังรถกำลังวิ่ง
วิ่งอย่างนี้เลยแล้วแทงนะฮะ

พอแทงเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะก็ขับรถตามมา
พอเห็นคนเยอะก็แทงแล้วก็ขับหนีไป
ด้านผู้สื่อข่าวก็ติดต่อไปที่ผู้โพสต์นะครับ
ก็ทราบชื่อต่อมาว่าผู้หญิงคนนี้คือนางสาวอติพร

เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมา
ขณะที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านพัก
เพื่อจะไปตลาดนะฮะไปซื้อวัตถุดิบ
ไปประกอบอาหารที่ตำบลท่าพระ
ซึ่งตนเองเนี่ยเป็นคนขี่ส่วนสามีซ้อนท้าย
ระหว่างทางขับรถไปถึงบริเวณหน้าปั๊มแก๊ส

มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งเป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
รูปร่างผอมสูงไว้ผมรองทรงสั้น
เสื้อสีแดงกางเกงขาสั้นขับรถมอเตอร์ไซค์ตามมา

ที่ชายคนดังกล่าวจะควักมีดยาวประมาณสิบนิ้วออกมา

แล้วก็บอกให้รีบขับรถหลบหนีไป

หลังก่อเหตุนะฮะเห็นชายคนดังกล่าวเนี่ย
ขี่รถเลยไปแล้วก็กลับรถไปบริเวณหน้าปั๊มปอตท.

ครั้งนี้เนี่ยนะฮะตัดสินใจขี่รถหนีเลย

จะตามมาแทงสามีตนเองซ้ำอีกหรือเปล่า

สพย่อยเมืองเก่าที่อำเภอเมืองขอนแก่น
เพื่อที่จะเอาผิดคนที่ก่อเหตุนะครับ

เพราะขณะที่แจ้งความมีชายอีกรายหนึ่ง
เข้าไปแจ้งความในกรณีเดียวกัน

มาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วนะฮะ

แจ้ง ความปุ๊บ ว่าสถานที่สถานที่ก็เกิดขึ้นในในเขตนี้ ใช่ไปไปแจ้งที่สภ.เดียวกันเลย นะ ก็เนี่ยผู้หญิงคนนี้แฟน เนี่ยขี่แล้วแฟน นั่งซ้อน แล้วโดนแทงเข้าไปแจ้งความพอไปแจ้งความไปเจอชายคนไปแจ้งความเหมือนกันบอกว่าตัวเองโดนแทงเหมือนกันเลย แต่ยัง ไม่ไม่ยังไม่ไม่รู้ เป็นใคร อ่านี่ แฟนซ้อน นี่หน้ากากตำรวจเท่มากเลย ไปคนละเรื่องแต่ก็ยังไม่รู้เป็นใคร แต่เห็นหน้าชัดขนาดนั้นนะพูดถึง เออ อืม ครับ เดี๋ยวก็ต้องจับให้ได้อะ เพราะไม่งั้นมันก็น่ากลัวใครขี่มอเตอร์ไซค์แถวนั้นเดี๋ยวมันก็

มิจฉาชีพนำทองปลอมชุบเงินแบบหนา
สลับเปลี่ยนมาจำนำที่ร้านเป็นเวลาหนึ่งเดือน
เสียหายเลยเสียหายไปกว่าเก้าล้านบาท
ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนี่โอ้โหเหยียบกลางหลังเลยเหยียบกลางหลังเลย

ล่าสุดวันนี้นะฮะพันตำรวจเอกชิดเดชาสองห้องผู้กำกับการสภ.หนองปรือ
พร้อมด้วยชุดสืบสวนสพหนองปลือร่วมกันจับกลุ่มนายสันอุลธานนท์สัญชาติลาวอายุ สี่สิบสาม ปี
ข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่รับอนุญาต
พร้อมกับตรวจยึดสร้อยคอโลหะสีเหลืองก็คือทองคำปลอม
ใช้คำว่าโลหะสีเหลืองนะฮะหนักสองบาทเป็นจำนวนหนึ่งเส้น
อันนี้ก็โอ้โหคนนี้ก็ใจกล้าเนอะน้องผู้หญิงเนี่ยเนอะ
สืบเนื่องจากเมื่อวันที่สิบห้าสิงหาเนี่ย ได้รับแจ้งจากนายกฤษว่า
มีคนมีชายคนนี้นำสร้อยคอทองคำปลอมหนักสองบาทมาจำนำที่ร้าน
โดยทางร้านเนี่ยถูกคนร้ายนำมาจำนำแล้วจำนวนหลายครั้ง

จึงไปตรวจสอบพบกับพบชายดังกล่าว

เบื้องต้นก็สารภาพนะคะว่านำมาจาก
นำมาปลอมจำนำร้านที่แล้วเนี่ยที่ร้านที่แล้วร้านนี้นะฮะสามครั้งแล้วล่ะ
มีผู้ร่วมขบวนการ สามถึงสี่ คนซึ่งขับรถยนต์มาจากกรุงเทพ
แล้วก็จอดรถริมถนนแล้วก็ให้ตนเนี่ยเอาสร้อยมาจำนำ
ทีนี้ครั้งนี้ถูกจับได้
เบื้องต้นนะฮะก็จากการสอบสวนเนี่ย
ระบุได้สองคนแต่ว่าต้องรอตรวจสอบชื่อ

หลังจากนั้นก็จะขออนุมัติหมายจับทันที

จริงแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเป็นนานมากแล้วหลายเดือนมาก

ก่อนทองแพงนะฮะก็คือมีคนเนี่ยเข้ามาที่ร้านเนี้ยค่อยเข้ามาค่อยเข้ามา
ทีละคนทีละคนเนี่ยและตอนที่เข้ามาเนี่ยก็จะเอาสร้อยคอทองคำเนี่ยนะฮะ
เอามาขายไม่ไม่ใช่ขายเอามาจำนำเอาไว้นะทีเนี้ยพอเอามาจำนำเสร็จปุ๊บเนี่ยด้วยกฎของทางร้านเองเนี่ย
เขาไม่สามารถที่จะผ่าทองดูได้เพราะมันคือทองที่เอามาจำนำ
เขาจะกัดเอาอะไรหยอดไม่ได้เลย
คือมันเป็นทองจำนำไงพี่เขาก็จะใช้แค่ขูด
ขูดดูอ่าทีนี้พอขูดเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ทองอันนี้มันเป็นเงินแต่เขาเอาไปเคลือบทองให้ทองเนี่ยมันหนาขึ้น
แล้วก็ใช้ตะขอเป็นของจริง นะฮะตะขอทองอันนี้เป็นของจริงแล้วบางข้อก็เป็นของจริง
คือเหมือนแบบทำให้มันเนียนที่สุดพอหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยทยอยเข้ามาคนแรกเนี่ยเป็นคนแก่
คนแรกเป็นคนแก่เอา เข้ามาเนี่ย ไม่ใช่ เอาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีคนทยอยเข้ามาโดยใช้เหตุผลเนี่ยคนที่คนมาบางคนเนี่ยก็บอกว่าตัวเองเนี่ยทำเอ่อเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอะเป็นรับเหมาก่อสร้าง ไม่ ไม่ใช่อีตาคนถูกจับไม่ใช่
แล้วก็ต้องการเอาเงินเนี่ยไปจ่ายให้กับทางลูกน้องแต่พอดีเงินไม่พอก็เลยเอาทองมาจำนำ คือเข้ามาเนี่ยเอาทองเนี่ยมาจำนำเนี่ยประมาณสิบสองคนอ๋อ
คนด้วยกัน ผลัดกันเข้ามาผลัดกันเข้ามาผลัดกันเข้ามาจนกระทั่งบางวันเนี่ยสองมาสองคนพร้อมกันแต่ทำเป็นเหมือนไม่รู้จักกัน แล้วก็คือเอามาจำนำ ร้านเนี่ยนะใช่
พอมาจำนำคนที่เขาขายทองเขาก็ไม่รู้ไงเพราะว่าเขาผ่าไม่ได้แต่ถ้าเกิดขายเขาก็สามารถที่จะทำอย่างอื่นได้ใช่ไหม ถ้าเอามาขายต้องทำ
ใช่แต่ถ้าเกิดจำนำเนี่ยมันเหมือนแน่นอนว่ามันยังเป็นทองของเขาอยู่ไม่ใช่สิทธิ์ของทางร้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่สามารถผ่าดูได้
ประเด็นถัดมาก็คือว่าเวลาที่เขาเอามาจำนำเนี่ยเขาไม่ได้เอามาจำนำแบบเอาเต็มพิกัดนะสมมติทองสองบาทเดี๋ยวเวลาไปจำนำเนี่ยเขาก็จะขอแบบ เอ่อไม่ขอราคาขอราคาเงินประมาณสักสี่หมื่นห้า บาทนึง
หมื่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เท่ากับ อ๋อตอนนี้ทองมันบาทละสาม บาทสามหมื่น อ๋อก็ ขอต่ำลงป่ะ อ่า ไม่ คือคือหมายความว่า ไม่ขอต่ำลง
แล้วก็ร้านเนี้ยร้านเดียวเลยนะฮะคือเขาจะเอาเงินเนี่ย
ไปชุบกับทองให้มันหนา ใช่ ซึ่งแค่ขูดนี่ก็ก็ไม่รู้
แล้วก็ไอ้ตัวตะขอเนี่ยก็ใช้เป็นของจริง

ใช่ก็จะขูดตรงนั้นคือมันก็เสี่ยงอะ
เสร็จแล้วเนี่ยเข้าไปเนี่ยพอเขาจ่ายเงินมา
คนร้ายบางคนก็จะนับเงินต่อหน้าเลย ไม่

นี่แหละฮะก็ นี่คือหนึ่งเดือนแล้วนะใช่ไหมฮะที่ที่ที่เกิดขึ้น
คือเสร็จปุ๊บล่าสุดเนี่ยตอนหลังเขาก็รู้คือเขาสงสัย
ก็เลยมีการยอมที่จะผ่าเส้นหนึ่งดู

จนกระทั่งเนี่ยชายชายลาวคนนี้

ก็คือร้านนี้อาจจะแบบไม่รู้ไง หรือหรืออะไรจะแล้วแต่สัก เออไม่ไม่

เสร็จปุ๊บก็โดนจับได้ก็เป็นชายคนนี้ชายลาวคนนี้
ปรากฏเขายอมรับสารภาพว่าตัวเขาเองเนี่ยมาจากกรุงเทพ
อ่าทำงานกรุงเทพแล้วก็มามาที่ที่เนี้ย อ่า
แล้วก็ที่นี่บังละมุงแล้วก็เอาไปที่
ก็เลยโดนจับหมดเลย อ๋อเหรอ มีร้านอื่นโดน ไม่คนเดียว
เป็นไปได้ไหมว่าเราอาจจะไปทำกับร้านอื่นแต่ร้านอื่นยังไม่รู้ตัว
เป็นไปได้ เป็นไปได้เพราะเพราะเชื่อว่าน่าจะไปร้านอื่นด้วย เป็นได้
งั้นต่อไปนี้เอามาจำนำปุ๊บก็ต้องผ่าแหละ
เพราะว่าเขาต้องดูไงสมมุติว่าไปร้านนี้แล้วก็เห็นว่าร้านนี้ไม่ได้เช็ค
ใช่ไหม เขาก็จะไปร้านนี้ไปร้านนี้ไปร้านนี้ บอกต่อกัน
ก็ให้ลูกน้องให้คนเพื่อนให้อะไรเข้าไปร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
นี่ประมาณมี สามสี่ คนที่บอกว่ามีผู้หญิงอ้วนคนหนึ่ง

คน สิบสองคน
แต่คนนี้เขาบอกว่าเขามี สามสี่ คนก็แสดงว่าบอกแค่นี้จริงๆแล้ว
แต่จริงมีประมาณสิบกว่าคนสิบสองคน
แล้วก็ทำมาหลายเดือนแล้วด้วย คนแรกเป็นคนแก่ ใช่อาจจะเป็นหลาย

คงจะดูว่าพอร้านไหนไม่เข้มงวดก็ซับซะหลายๆที

ดีนะที่เขาแบบเอายอมผ่าเลยวะ
ก็เก้า ล้าน อะเก้าล้านแล้ว ว่ามูลค่าความ เสียหายไม่งั้น ก็อีกนาน เออเนาะ แล้วแม่ดี
วิธีช่วงมาช่วงนี้เพราะว่าอาจจะทองแพงไงอาจจะเรียกราคาได้สูง
มันเอาตะขอเป็นตะขอจริง
ถึงแสดงว่าต้องรู้ว่าเวลาเขาจะเช็คเขาเช็คตรงตะขอ
เพราะเวลาถ้าบินเบิ่นหรืออะไรเขาเปลี่ยนตะขอให้ง่าย
ก็เสี่ยงอะมันก็เสี่ยงอะถูกไหมฮะ
คือสมมุติเข้าไปคนแรกแล้วแบบแล้วสมมุติไปสมมุติเขาผ่าเจอ
หรือเขาทำอะไรพิสูจน์แล้วเจอว่าเฮ้ยของปลอมนี่
คนแรกเฮ้ยผมก็ไม่รู้กันผมได้มาอะไรอย่างนี้

เปลี่ยนหน้าเข้ามาเปลี่ยนหน้าเข้ามาสิบสองคนนะเก้าล้าน

นี่แต่ว่าเขา บอกบอกว่าไปหลายที่เหมือนกันนะโดนไปเก้า
ตอนนี้อาจจะมีข่าวเพิ่มแล้วอาจจะเป็นสี่ล้านแล้ว

เรือนะคะที่ว่าตายกระทันหันสองรายเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นกร
ณีที่มีข่าวว่าลูกชายนาวาอากาศโทแล้วก็ นาวาอากาศตรีที่สัตหีบเนี่ยล้มป่วยแบบกระทันหัน แล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะคะภายในเวลารวดเร็วนะตามที่เสนอข่าวไปแล้วเนี่ยนะคะล่าสุดเนี่ย Facebook

สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี
เนี่ยนะคะเขาก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า
ตามที่มีข่าวว่ามีลูกนายทหารที่สัตหีบเนี่ยเสียชีวิตสองราย
ก็ขอทำความเข้าใจตรงนี้เลยดีกว่า
รายแรกนี่นะคะเป็นชายอายุสามสิบห้าปี

ได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลเอกชนมาแล้วหนึ่งวัน
ก่อนที่จะส่งไปที่โรงพยาบาลชนบุรี
ด้วยปอดอักเสบรุนแรงจากเชื้อแบคทีเรีย
ก็ได้คัดกรองโควิดมาก่อนนะ
นี้แล้วนะฮะอยู่โรงพยาบาลชนบุรีเพียงสามชั่วโมง
ก็เสียชีวิตจากระบบหายใจล้มเหลว
รายที่สองเนี่ยมีโรคประจำตัวค่ะ
เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์

ก็เลยได้กลับไปที่โรงพยาบาลใหม่ด้วย
กลับไปอีกทีกลายเป็นปอดติดเชื้อ
แล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นนะคะ

ก็ได้รับการรักษาตามมาตรฐาน
อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะทั้งสองรายเนี่ย
ต้องบอกว่าไม่ได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า

ไม่ได้มีการปกปิดอะไรใดทั้งสิ้น
เพราะว่าเมื่อวานนี้เยอะมากเลยที่มีข่าวลือ
ว่ามีการแพร่ระบาดของโรคโควิดเกิดขึ้น
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยก็ไป ที่ยังไม่มีคนติด

ท้องเก้าเดือน เดือนที่ถูกยิงเสียชีวิตนะฮะปรากฏว่าศพเด็กในท้องเนี่ย ตอนแรกเนี่ยบอกเป็นผู้ชาย แต่พอไปไปพอพาออกมากลายเป็นผู้หญิง
มาดูเรื่องอันตรายอันนี้เคยเกิดขึ้นสมัยที่ฉันยังเป็น
ยังอยู่เข้าวงการใหม่แล้วพี่พี่แดงฉันธนาก็โดน
หลายครั้งที่ป้องกันได้แต่ก็ไม่ป้องกัน
คราวนี้เนี่ยเกือบจะมีเรื่องไร้กาดเลยทีเดียว
ล่าสุดนี้นะคะก็เพจ จอสอจะพูดว่าซอจอ

ได้โพสต์รูปและข้อความระบุว่าเกิดอุบัติเหตุบนถนนพระรามสาม
ช่วงเลยแยกเจริญราชเล็กน้อยใต้สะพานพระรามเก้านะคะ

เขาว่าเพราะว่าหลังรถกระบะเนี่ย
มีรถบรรทุกรถกระบะบรรทุกเหล็กเนี่ยเบรกกระทันหัน

พุ่งเข้ามาโดนกระจกรถที่จอดอยู่ข้างหน้า
โดยนายอัดอัดทรผู้เสียหายได้เปิดเผยว่า
ตนก็ขับรถมาตามปกติพอเห็นคันหน้าชะลอเบรกตัวเองก็เลยเบรกตาม
ไม่ได้กระทันหันด้วยนะฮะจากนั้นมีเหล็กพุ่งเสียบเข้ามาที่กระจกหลัง
แล้วก็มีท่อนเหล็กทับมาบนหลังคาบางส่วนพุ่งข้ามมาถึงรถคันหน้าทะลุของเขาไปเลยอะข้ามรถเข้าไปเลย
ทั้งนี้พนักงานสอบสวนสนวัดพญาไกรก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นว่าเป็นการเป็นความผิด
เป็นโรคจิตไอ้นี่ มันมองผ่านกล้องอยู่ มันมองมันถ่ายมันพยายามซูมพี่ด้วย
กล้องกล้องสูงด้วยกล้องสูงมองไม่เห็น ไม่เห็นมันมืดมันดำตัวมันดำ
โธ่จับ ตัวมันดำมันไม่รู้เรื่อง นิสัย นี่แหละนี่เราเวลาเรา
ขับรถเนอะเราดูเนี่ยเนอะคันหลังของเราเป็นอะไรเนอะ
บรรทุกอะไรมาอย่างเงี้ย หลีกได้หลีก ไม่เคยเห็นนะที่แบบ
ว่าตามหลังไอ้พวกที่ขับ บรรทุกพวกเหล็กเส้นอะ
พอมันเบรกปั๊บนี่มันทะลุเข้ามาในกระจกหน้าเลย
ใช่ ก็เนี่ยอันนี้คือไม่ทะลุแบบสแลป พวดเข้าไปคนขับก็นี่ยังจะแบบ
ไปอยู่บนหลังคา อยู่แค่กระจกหลัง แต่ถ้ามัน
เกินนะจริงๆแล้วเนี่ย ใช่ถ้าเกินมาข้างหน้านี่ไม่ได้แน่ ถ้าอย่างนี้ต้องใช้รถบรรทุกใหญ่ไปเลย แต่มันเคย
มีกรณีแบบนี้แล้วแบบมีคนตายมีคนเจ็บนะที่มันแทงทะลุ
เพราะว่าพอเบรกกระทันหันนะมันน้ำหนักมันต้องเยอะมากน่ากลัวมากเลยนี่ยาวออกมาอีกหนึ่งคันรถนะ
นี่ต่อให้มัดแล้วนะมันก็คงทานน้ำหนักไม่ไหวเนาะ เพราะว่ามันหนักมากเออตอนเบรก
เธอเคยเห็นรถบรรทุกอ้อยหรืออะไรที่แบบว่าใหญ่ๆทั้งข้างทั้งบน ใช่
ก็ไม่กล้าไปใกล้กลัวมันจะทับลงมา
แต่มันเป็นความมหัศจรรย์ของฉันมากนะเวลาดูอะเวลาขับรถ

มันแบกได้ยังไง เออคือออกมาก็เยอะแล้วก็ขึ้นไปสูงสูงแต่แต่ความที่มัน
อยู่ที่การบาลันซ์ ดีที่ไม่ขับขับไปแล้วล้อแบ
เอาเงี้ยแผล เหมือนการ์ตูน อะค่ะมีเท่านี้ค่ะ ไปอีกเรื่องหนึ่งกรณีของ สาวท้องเก้าเดือน น้ำข่าวคุณละ

ท้องเก้าเดือนแล้วปรากฏว่าถูกยิงเสียชีวิต
ตอนแรกก็เป็นกรณีที่ว่าตัวสามีเองเนี่ย

ตัวผู้หญิงคนนี้ก็คือเมียเขาเนี่ย
เอาปืนเนี่ยกรอกปากแล้วยิงตัวเองเสียชีวิต
เนื่องจากตัวเขาเองเนี่ยกลับมาจากดื่มเหล้านะฮะ
แล้วก็มาเปิดเพลงเสียงดังเมียก็เลยเครียด

สุดท้ายแล้วเนี่ยทางญาติติดใจก็เลยมีการส่ง

มันมีร่องรอยบาดแผลของการยิงจากด้านบนลงล่าง
ทะลุท้ายถอยออกทางด้านซ้าย
ในมุมที่ขึ้นปากเนี่ยไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางฝั่งสามีนะฮะชื่อว่าชัยราชวัฒน์เนี่ยก็เลยถูกออกหมายจับ
ตำรวจก็ล่อล่อจับนะฮะโดยการที่ให้ทางเขาเนี่ยมาให้ปากคำเพิ่มเติมหลังจากนั้นก็แสดงหมายจับแล้วก็จับตัวเขา ค่ะ
ทีนี้หลังจากนั้นก็มีการประกันตัวออกมาแต่ทีนี้เรื่องไม่ได้จบอยู่แค่ตรงนี้ประเด็นถัดมาคือปรากฏว่ามันมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นนะฮะยังไง
คือทางผู้หญิงเนี่ยก็คือรุ่งทิพย์ที่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ คือแกท้องเก้าเดือน อ่านะฮะปรากฏว่า มันมีเรื่องแปลก พร้อมลูกในท้องเลย
คุณจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา มือปราบสัมภเวสีพร้อมทีมงานก็เดินทางไปที่วัดสารเห็ด นะฮะซึ่งเป็นวัดที่ทางครอบครัวฝากศพของคุณลุงทิพย์
แล้วก็ศพหลานสาวที่เสียชีวิตในท้องเอาไว้นะฮะเพราะว่าเขาไม่ยอมเผาจนกว่าจะมีคนที่ได้รับได้รับโทษนะฮะ
โดยหมอปลาเปิดลงตัดสายสินมัตราสังออกนะฮะแล้วก็เตรียมบอลกับต้นบอลที่นำไปนำไปใส่ปากของคนตายด้วย
หมอปลาเปิดเผยอย่างนี้บอกว่าพี่สาวแล้วก็ญาติผู้ตายที่เดินทางไปพบเดินทางไปพบตัวเองเนี่ย
และขอให้ตัวเองเนี่ยเชิญมาประกอบพิธีปลดปล่อยวิญญาณให้กับน้องสาว
เชื่อว่าหลังเกิดเหตุคนร้ายอาจทำพิธีสะกดวิญญาณ

เพราะตอนเกิดเหตุพบว่ามีการสั่งน้ำบัดลมจำนวนมาก

ประกอบกับหลังเสียชีวิตนะฮะก็ไม่เคยมาเข้าฝัน
ส่วนที่พบว่าหลังผ่าศพหลานออกมาแล้ว
ทั้งญาติและเจ้าหน้าที่เปิดโลงรู้ว่า

หมายถึงว่าเขาต้องผ่าเอาเด็กออกมา

ใช่คือทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิเปิดโลงดูแล้วว่าเป็นเพศใด

แต่เมื่อเอามาอาบน้ำศพเด็กกลายเป็นเพศหญิง

ซึ่งตามความเข้าใจของตนก็คือเด็กเนี่ยคงอยากจะเล่น

ก่อนเสียชีวิตได้มีการทำอัลเตอร์ซาว
ก็พบว่าเด็กในคันนั้นเป็นเพศหญิงนะ
และที่โดนตัดสายสินมัตราสังออก
เพราะมันเป็นการมัดดวงวิญญาณเอาไว้
โดยคนส่วนใหญ่เชื่อว่าคนที่ตายทั้งกลมจะเฮียน
ซึ่งมันไม่ใช่เป็นความเชื่อที่ผิด

เราอาจจะฟังเรื่องนิยายเรื่องนางนาคอะไรมาเยอะนะ
หรือตอนที่ไปดูครั้งแรกอาจจะเป็นผู้หญิงแต่ตาแบบ
เดี๋ยวดูคะมันดูไม่ผิดได้ขนาดนั้นไหมคะคุณ ไม่

แต่เรื่องศพเด็กผมว่าเขาน่าจะตาฝาด

คือตอนอัลเตอร์ซาวน์หญิงตอนผ่าชาย

ไม่ใช่ใช่อัลเตอร์ซาวน์เป็นหญิง

ทางมูลนิธิเขาเปิดดูปรากฏเป็นผู้ชาย

แต่ว่าผมเคยคุยกับทางญาติก็ทั้งหมดแล้ว

ตรงที่ ทำไมต้องตัด

โดยคนส่วนใหญ่เชื่อว่าคนที่ตายทั้งกลมเนี่ยจะเฮียน

คนตายตามตามประเพณีของคนไทย

ศาสนาพุทธเนี่ยของคนไทยเนี่ยเขาก็ต้อง

ไม่ไม่เคยตายเว้ย

นำสวดผ่านทางสายสินไปให้

เพราะว่าให้มือประกบกับ กับดอกไม้ป่ะ ดอกไม้ธูปเทียนเออใช่ ทางพุทธ ศาสนาคือเป็น ดอกบัวเนี่ยเป็นการนำทางไหว้ พระพุทธถูกไหม เอ อ อะคุณลองsearch ถูกไหม ใช่ไหม เออเป็นการไหว้พระขอ อ่า อ่า ใช่ ใช่เมื่อ พ ระพุทธไม่มี ไม่มีดอกบัวดอกเดียว ใช่ แม่แม่แม่ใช่ เป็นการจะได้ไม่เบิดออกแล้วเขา ถึงต้องมีสมัยโบ ค่ะหนูขอsearch ก่อนนะ ดอกบัวดอกแล้วก็แล้วต้องมี ธูปด้วยใช่ไหม อะทำไมถึงมาตา สังคะ เอออะไรอย่างเงี้ย
ที่แบบว่าไม่มีการฉีดยาถึงต้องหักแขน แขนศพ แต่จริง ๆ แล้ว ต่อให้ไม่ได้ไม่ได้ตายทั้งกลมเนี่ย

ตัดสายมาตรฐานออกเพราะเป็นความเชื่อที่ผิด
ผิด จะเป็นวิชา ส่วน ตัวของหมอปลาป่ะวิชา ส่วนตัวหมอ ปลา เขาคง เป็นอะไรของเขา ฮะ เดี๋ยวให้

วัตถุประสงค์การตราสังคือ
ก็เพื่อไม่ให้ศพพองขึ้นจนดันโลงแตก
เมื่อตอนขึ้นอืดจึงต้องมีการมัดให้แน่น
และจัดให้ศพนอนตะแคงในโรง
ส่วนการปล่อยเชือกมัดออกมานอกโรงนั้น
ก็เพื่อผูกผ้าโยงให้กับพระบังสุกุล

อันนี้คือแบบโบราณที่ไม่มีการฉีดยา
เพราะศพจะบวมเลยต้องตะแคงไม่ให้ลงแตกแล้วก็
แล้วก็ไม่ให้ไม่ให้แขนขาดีดออก
เขาเขามัดไว้เขาไม่ได้หมายความว่าวิญญาณเฮียน

สังคือมันก็มีความหมายของมันแหละ

ถ้าเกิดไม่มัตราสังจะทำให้ศพเฮียน

ไม่แต่หมอปลาเนี่ยเขามาตราสังแต่หมอปลาไปตัดทิ้ง

เดี๋ยวนี้ศพใส่ในโรงเย็นก็ไม่ค่อยมัดนะแม่

เดี๋ยวนี้ทุกวัดนะจะมีโรงเย็นอยู่ข้างโรงจริง

ก็ไม่มีใคร รู้กันพี่พวกเราก็ไม่เคยเดินทางไปถึงจุดนั้น ไม่รู้เรื่องอะไร

ก็เขาไม่มีความรู้สึกแล้วจะไปอึดอัดอะไรวะ

เป็นในลักษณะเหมือนนางพยาบาล

ไซค์มันก็มีสัญญาณดังขึ้นมา

พอมาถึงที่ตรงมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม

เอาอะไรไปวางไว้บนมอเตอร์ไซค์เนี่ย

เห็นไหมแล้วก็เนี่ยเอาไปโรยไว้ตรงแถวบริเวณ
เอาด้วยสัญญาณมอไซค์มันดังนางก็

ก่อนเทใส่ปั๊บนั้นสัญญาณดังได้แล้ว

เขาเป็นผู้ช่วยพยาบาลค่ะ

ที่แบบว่า มีคงมีคดีด้วยกัน

ถูกก็เรียกได้ว่าเกิดกรณีแบบนี้ซะ

พูดถึง ถ้ามันฝักมันจะเหมือนถั่วแระแต่จะพองๆกว่าแล้วขนจะใหญ่จะหนาเนี่ย ใช่
โอ้โหโดนเขาทีละเงยเขย
นะจะมีในเมื่อก่อนมันก็หายไปคือเดี๋ยวนี้ไม่มีใครใช้
ใครไปเก็บมาเนี่ย จะคันเองนะ ไปเก็บมา
ซึ่งส่วนมากก็จะเอาไว้แกล้งนางร้าย
ใช่หรือว่าหรือไม่ก็พวกนางเอกมาแกล้งพระเอก

เขาจะเอาเทียนลนให้มันอุ่น

รูดเอาออกเนี่ยเพราะว่าเทียนมันมีอยู่ทุกบ้าน

แต่ว่าเดี๋ยวนี้เทียนมันเป็นเทียนวิทยาศาสตร์แน่

แล้วสมมุติถ้าเกิดว่าเราโดนทั้งตัวอย่างนี้

คือถ้าเดี๋ยว นี้คือหา หมอเดี๋ยวนี้คือหาหมอคนอาบน้ำอะ

ตอนนี้ใครจะไปโดนมันไม่ค่อยจะมีแล้วนะ

มันมีคุณแม่มีอยู่

คือมันอยู่ใน นิยายซึ่ง ซึ่งเวลาเราเจอบทละครใหม่ที่มีหมามุ้ย แต่ก็ต่างจังหวัดมันมีอยู่แล้วล่ะ

แล้วเราจะไปหาจากไหนหมายถึงว่ากองถ่าย

การที่โดนหมามุ้ยเนี่ยนะพอเวลามันคันเขยอแพ้นะ
มันอาจจะถึงแบบว่ามีอาการที่แบบเป็นอันตรายได้

ถ้าแพ้หนูเคยหนูเคยโดนออกมาเล่นเพราะว่าสมัยเด็กอะ
กองถ่ายมันมีจริงมันหามาได้จริงมาเข้าฉาก
เมื่อก่อนมันตามต่างจังหวัดมันมีไง
เป็น ถั่วและใหญ่อะแกแล้วหนามแบบฟูเหมือนบุ้งเลย
แล้วมันเห็นเลยว่ามันทิ้มเข้าไปในนิ้วเราเป็นอย่างนี้
พี่นี่คือเอาแป้งโรยแล้วก็เอาออกซึ่งซึ่งก็ยังคันอยู่
เคอะมีคุณเกียรติศักดิ์ยี่สิบสองส่งเข้ามาบอกว่า
คุณหนุ่มเข้าใจผิดการมัตราสังเป็นวิธีทางพราม

แล้วเราใส่ลงธรรมดาไปเลยไม่ต้องมัดอะไรเลย

อันนี้มีคนแนะนำมาว่าถ้าโดนหมามุ้ยเนี่ย

ใครรู้วิธีการรักษาหมามุ้ยนะ

เลขคู่เนี่ยแปดแปดเนี่ย
มีคนถูกจริงด้วยนะถูกกันแบบวินาศสันตโลเลยค่ะขอบอกคนที่รู้จักกันนี่แหละ นางซื้อลอตเตอรี่ เลขดัง อันไหม สนับสนุนโดย เคที่ดอชาโคโนตคลีนซิ่งสคริปแผ่นลอกสิวเซียน
จมูกสะใจต้องเคที่ดอเท่านั้น
ถูกไง ถูกอีกแล้วค่ะ อาจารย์แน่นอนสิคะ แม่แก้วณเดชน์เหรอ
แม่แก้วเนี่ยนะแม่ ของณเดชน์ เนี่ยนะ คุกิมิยะนี่แหละโชค ดีเลย ซ้ำซ้อนขนาด
ถูกรางวัลประจำงวดที่สิบหกสิงหาคม
แม่แก้วเนี่ยเขาโพสต์รูปลอตเตอรี่เลยไปดูไหมล่ะที่เขาโพสต์นะ
โอ้ยสาธุ แปดแปดเต็มเลยอะ ใช่ ทำไมไม่เกิดกับเราบ้าง
อะมีแต่รูปแม่ แก้วกับ ไม่ใช่รูป ขึ้นไปแล้ว อีกไม่ใช่รูปเน ขอดูลอตเตอรี่ เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ขึ้นไปแล้ว
ก็รับทรัพย์ไปเต็มเลยเพราะว่านางโอ้โหนางไปนางซื้อทีนั้นนางกว้านไปเรื่อย
นี่ไฮไฮนางนี่นะถูกนะ รางวัลเลขท้ายสองตัวแปดแปดแล้วใช่ไหม
ยังมีรางวัลเลขหน้าสามตัวเจ็ดหนึ่งสองรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบใบ
นี่โชว์ให้ดูเลยแม่นาง ใช่ นี่ไฮ นี่แม่ของคุณไฮ แม่พี่ฮาย
ก็ว่าอย่างนี้ทำไมน้าแม่แก้วเปลี่ยนไปวะ เออได้ใช้ก็บดีก้ม แต่พี่เหมียวมีที่มาของเลขแปดแปดเนี่ยฮะ
ใช่มีคนนึงเขาก็ มีคนคนนี้คนนี้ รู้จักคนนี้ไหม คนก็ถูก เข้าหน้า
คนนี้คือใคร
ใช่แกมีคนเดียว แกทำไมแกอ้วนอย่างเงี้ยน่ากลัวมาก
ฉันมีแฟนคลับส่งมาแบบคุณเหมียวค่ะไว้แก้แค้นคุณหนุ่มค่ะ
โอ้ย มี รูปอ้วนกว่านี้ เยอะ มีรูปอ้วนกว่านี้เยอะ ทำไมแก อ้วนอย่างเงี้ย
มันทำรายการพี่ไก่ยุคนึงอะเออมันกินน้ำอัดลม
ราตรีสโมสรอ้วนไหม ไม่ โอลหม่านจานเด็ด ราตรีสโมสร ไอเนี่ยโอลมานนะ ก็ใช่ไงก็ทำอยู่ด้วย
พี่ม้าเป็นกรรมการ อีนี่ไงจะบ้านี่มันลก
ฉันก็เห็นแกอ้วนปีแล้วแกก็มาทีประมาณบ่าย
มันมาแต่เช้าพี่แต่มันนั่งคุยอยู่ในในโทร

หมกตัวนรกมาก ทำให้พวกฉันต้องรอ อืม

เสพหญิง
นี่ เออคุณหนุ่มรู้ข่าวพี่เบิร์ดป่ะโรเบิร์ตสายควันอะ ไม่แล้วเป็นคนดี

แต่คือพี่เบิร์ดเนี่ยดังมากนะกับกลุ่มกลุ่มเซนต์นะนะกลุ่มฮาบริษัทฮาไม่จำกัดน่ะ
ล่าสุดก็แฟนๆเป็นห่วงเพราะว่าบอลเขาโพสต์ว่า
โพสต์รูปรูปคู่ในอินสตาแกรมแล้วบอกขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นห่วงที่มอบให้พี่โรเบิร์ตครับ
แค่ตอนนี้พี่เขาอยู่ในช่วงต้องพักผ่อนสักระยะเพื่อให้ร่างกายพักฟื้น

เร็วนี้จะมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับขอบคุณทุกกำลังใจพวกเราดูแลกัน
ก็เข้าไปถามกันเยอะเลยแต่พี่บอลก็ไม่ได้บอก

แต่เขาก็ดูผอมแปลกเนอะ
เขาบอกเลยเขาก็ดูแข็งแรงนะ

ก็บอกว่าเออก็จะมาแจ้งให้ทราบตอนนี้ก็เลย
คราวนี้ เลยอ้าวเลยเข้าไปพุ่งไปหาใหญ่เลย

อะช่วงนี้สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ระบาด
แล้วก็สร้างผลกระทบเป็นวงกว้าง
โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ
ก็ต้องบอกว่าได้รับผลกระทบอย่างหนักเลย
บางคนนี่นะคะรายได้ก็ลดน้อยลง

เรื่องของการจับจ่ายใช้สอย
มันก็จะต้องระมัดระวังอย่างมาก
ถึงแม้ว่าจะมีมาตรการการช่วยเหลือจากรัฐบาล
แต่ก็แค่ในระยะสั้นเท่านั้น
อ่านเรามีทางช่วยนะคะด้วยปัจจัยเรื่องเศรษฐกิจ

ก็เลยจัดแคมเปญสุดยิ่งใหญ่แห่งปี
กับแคมเปญราคามหาชน
เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของลูกค้าและประชาชน

ด้วยการลดราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
รวมทั้งปรับราคาอาหารพร้อมทาน
และเมนูในศูนย์อาหารให้มีราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ
ครับผมก็ลูกค้าสามารถซื้อสินค้าในแคมเปญราคามหาชน
ตั้งแต่ สิบสี่ สิงหาคม จนถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ

การมัตราสังมีความหมายเป็นปริศนธรรมค่ะ
คุณจริงหรือจริงซิแน่นะออนแน่ซิ

อันนี้คือชื่อในทวิตเตอร์ ไม่ยั่วสิ โพสต์เนี่ยสั้นกว่าชื่อ

เนี่ยนะ เขาบอกว่าอย่างนี้ ชอบ
ผูกสามบ่วงคือ๑ที่คอหมายถึงบุตรธิดา
ผูกที่มือหมายถึงสามีภรรยา
ที่ข้อเท้าหมายถึงทรัพย์สมบัติทั้งหลาย
ก่อนเผาสับปะเลอจะตัดสายสินที่มัตราสัง
ออก ให้คนอยู่เนี่ยเห็นได้ว่าบ่วงทั้งหลายยึดถือไปก็ไม่มีประโยชน์เอาติดไปพบหน้าไม่ได้ค่ะ ทั้งหมด
จริงหรือจริงสิแน่นะอ๋อแน่สิ

ไม่มี แค่นี้ เออ เออนี่เนี่ยเคยได้ยินอันเนี้ยแต่ว่าล้างล้างลาไปนะ

สะกดวิญญงวิญญาณอะไรไม่ใช่หมอปลาก็ไปตัดไปบอกสะกดวิญญาณ
คล้ายมันเป็นคือเขาบอกในนี้บอกว่าถ้าเกิดตามวิทยาศาสตร์
คือป้องกันศพพองเพราะว่าจะมัดสามท่อนใช่ไหมคะ
การเอ็นดีดเอ็นยึดตัวงอตัว
ที่ชอบมีเมื่อก่อนมีตำนานประมาณว่าศพเด้งอะไรอย่างนี้
ที่แบบนอนเฝ้ากลางคืนแล้วก็โรงแตกอะไรต่าง
อยู่ในเพราะว่าแก๊สในร่างกายมันบวมขึ้นมา
แล้วเส้นที่มันแบบนี่มันก็

แต่พูดถึงพออ่านนี้แล้วก็ปลงเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยพออ่านสามข้อนี้ปลงเลยนะเนี่ยคุณผู้ชม ใช่

คือหนึ่งที่คอหมายถึงบุตรธิดา สองผูกที่มือเนี่ยหมายถึงสามีภรรยา ที่มือ ที่ข้อ
ที่ข้อเท้าหมายถึงทรัพย์สมบัติทั้งหลายก่อนเผาสับปะเลอตัดสายสินทิ้งไป
เพื่อให้หมดห่วงทุกอย่าง นะเพื่อเพื่อให้

ก็ให้เห็นให้ปลง เออให้ปลง

จะเหน็ดเหนื่อยอะไรก็ต้องเตรียมตัวตาย

มีสติรู้ ไม่ประมาท แต่ผมต้อง ไปช้าหน่อยให้ลูกโตทำงานอะไรก่อน โอเคเธอไปยาก สาธุขอให้
หน้าให้ปงเรื่องสังขารหน่อย ไปยาก ใคร คุณแจ็คแฟน
ยาก ใช่เพราะเธอต้องรับกรรมอีกเยอะ คนที่ทำให้แจ็คทรมานอีกเจ็ดวัน มึงอะเป็นเดือน ช่วงหน้า กำลังทะเลาะกันอยู่

เอ้าไปดูภาพนี้หน่อย

เดี๋ยวมันสีเดียวกับปีโป้เอ้ยไม่ใช่เสียงเดียวกับปีโป้

นี่แหละนี่นี่เห็นไหมล่ะคางแหลมไหมล่ะ

ยืดแล้วผอม
ตาแจ๊คตาแจ๊คไป โพสต์ รูปคู่ แต่ background ไม่
กับทางคุณเอสุปชัยแล้วก็มีแคปชั่น

งานนี้ทำเอาหลายคนที่เห็นภาพก็ขำนะ

หวยหวยแด
คืออันนี้เนี่ยแจ็คทำเองถูกไหม

แต่ว่าแจ๊คแคปไปลงเนอะ

ไอสุปเช เอสุภาชัย

มดดำไปพญานาคด้วย

มดดำนี่บางทีก็นะเพ้อเจออะไร

มันไม่ได้ซื้อเนี่ย เขาบอกเขาบอกว่าถ้าเขาถูก

วันนั้นมดดำอยู่ฟังเทศป่ะ

แต่นางไปถ่ายรูปตรงนั้นน่ะสวยเนอะ
ผาขาดเลย ใจขาดหรือผาขาดอะไรสักอย่าง นางไปยืนเป็นตั้งตรงนั้นน่ะ อะไรใจใจวะ ใช่ใช่มีคำว่าใจด้วย เหมือนกับ มัน ผาใจขาดเหรอ
แต่งทุกรูปเลยเนาะ คุณแองจี้เพิ่งเจอใช่ไหม แน่นอนสิ เนียนมากนะ เหมือน เจอแล้วแบบ
จากรูปที่พี่เขาแต่งหนึ่ง นี่ ไม่ตอนแรกก็ นี่ใช่ไหมก็หน้าเป็นอย่างนี้
นึงแต่หนูไปเจอหนูแต่เพราะอาจเพราะพี่เอเขาใส่
แมสด้วยแหละ ไม่ได้ใส่ค่ะแต่วันที่หนูเจอหนูหนูอาจจะ อันนี้เขาใส่อยู่เหรอ ไม่ได้ใส่
เลยอะแก้มแบบเป็นสันแก้มเลย ใช่ เราเจอแต่พี่เอในไอจีไงไม่เจอตัวจริงบางทีแบบไม่ได้เจอกันนาน ก็แต่งเอาสิ พอเจอตัว
ออกมาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ ซึ่งระดับพี่เอเนี่ยต้องเป็นโปรแกรมที่ซื้อหมายว่าสามารถแต่งได้ทั้งหมดทั้งตัว
ภาพอะโดยไม่มีการจับโป๊ะได้ แต่งเฉพาะหน้าเลย
นำนางให้ซื้อนะ เฮ้ยบอกบอกบอกหน่อยที่อยากแต่ง ไม่ใช่มันก็ต้องอยู่ในแอปมันก็ต้องอยู่ใน App Store อยู่ใน Play Store แหละ เยอะแยะพี่เอเขารู้จักคนเยอะ มันมีคุณแม่แล้วก็เสียเงิน
แต่อย่างพี่ไม่ต้องใช้แอปหรอก

ไม่ได้ตั้งใจท่านผู้ชม ขออภัย ห้ามห้ามห้าม แต่คุณพระ

ไปดูค่ายหมดอะไรนะได้หมดถ้าสดชื่นค่ายนี้นะฮะ

เผยว่าสาเหตุนี้ก็คือเรื่องเงินเป็นหลัก

ล่าสุดก็ออกจากค่ายมาดูว่าอันจะฉายแววรุ่งไปได้สวย
เพราะพอมารับงานเองเนี่ยได้รับค่าจ้างไปงานละห้าหมื่น

นี่มีใบเสร็จ ชัดเจน

น้องอาจจะดูงี้ออกตั้งนานแล้วหรือเปล่า

เหมือนน้องเปล่าไงตอนนี้ที่พี่หนุ่มบอกให้เป็นนางงามอะ

สวยเลย มีรูปน้องเปาให้ท่านผู้ชมดูไหม?

แต่เปล่าอะแต่วันก่อนผมก็โทรคุยกับเปล่า
ผมก็บอกเปล่าบอกเปล่าก็ต้องระวังนะ
เพราะว่าแบบพอวันหนึ่งเนี่ยออกมาแล้วเนี่ย
ดูแลตัวเองไว้สักพักหนึ่งก่อนก็ได้
ก็ช่วงนี้อาจจะมีคนที่แบบเข้ามาเยอะ
เนื้อหอมอะไรอย่างนี้ก็ต้องคิดดี

เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นหน้าไหนมาอะไรยังไงอะไรอย่างนี้เนอะ
ตอนนี้อะไรที่มันจะเป็นผลประโยชน์ได้นะ

ก็ต้องคิดวิเคราะห์ให้ดีก่อน

ก็ยังเหลือเยอะนะ เยอะใช่ไหม ก็ยังมี มี

ฉลองวันเกิดปีแรกนะของน้องเดมี่

มากอะ จริงทำไมมันเหมือนตุ๊กตาขนาดนี้เนี่ย
ตาอย่างเงี้ยแล้วเธอดูดิแม่เขาก็เรียกลูกเขาว่าแป๋วแหววนะ
อ้าวคุณมิ้ว คุณมิ้วกับใครอะ แจ็คจิวเหรอ คนกลาง แจ็คจิว แจ็คจิว
ที่ดูนี่คุณมิ้วนะไม่ใช่ไม่ใช่ลูกกรอกที่คุณแจ็คจิลเขาเลี้ยงอยู่นะ
คุณมิ้วโฆษณาอะไรอ่ะโอ้โหยังไวรูดอยู่เลยโฆษณาเฮีย
มีคนตัวเท่าเคยเท่าคุณมิ้วคนนึงนะคะ

นะโออะ เป็นรุ่นแรกเลยนะ นางเล่น
ประชาชนก้นครัวเวอร์ชันแรกอะ
บ้า แต่แต่นางเป็น
แฟนเก่าเข้ามา จะไปพูดตรงนี้ผัวก็นั่งดูอยู่

มีโอมบริสุทธิ์ผุดผ่อง
ได้บริสุทธิ์ผุดผ่องที่สุดเลย โอ้ย

ดีกา โอ้ยวันนี้สองดอก